ครับก็เตรียมที่จะขึ้นชกไฟล์สำคัญนะครับ
นักชกไทยวัย สามสิบห้า ปีครับ ก็จะขึ้นชิงแชมป์โลกสมัยที่ สาม กับเจสซี่โรดริเกส
ก็จะชกกันที่สหรัฐอเมริกานะครับ
ตอนนี้เจ้าแหลมยังคงลงฝึกซ้อมตามปกตินะครับ
ที่ห้องฟิตเน็ตภายในโรงแรมที่พักในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ย
ก็มีการวิ่งกับเครื่องวิ่งลู่สายพานหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็มีการชกล่อเป้าทบทวนเชิงชกที่เตรียมไว้พระเด็จศึกเจสซี่โรดริเกส
ยกละสี่นาทีอีกห้ายกนะครับกับเทรนเนอร์คู่ใจก็คือโค้ชป๊อปนั่นเองนะครับ
ด้านเสียหุยสุรชาติพิสิทธิวุฒินันก็กล่าวว่าสภาพความพร้อมของเจ้าแหลม
เมื่อเทียบกับการมาชกที่สหรัฐอเมริกาทั้งหมดนะครับ
ตั้งแต่ที่เคยเอาชนะโรมันกอนซาเลสมาสองครั้ง
รวมไปถึงกับฮวนฟานซิโกเอสตาด้า
คนละครั้งก็มองครั้งนี้เนี่ยมั่นใจกว่าทุกครั้งเลยนะครับ
เพราะว่าการเจอกับเจสซี่โดเกสถือว่าเป็นมวยฝีมือดีนะครับ
ตลอดจนความแข็งแกร่งสู้เจ้าแหลมไม่ได้ครับ
แหลมยังเป็นนักชกที่อดทนพละกำลังของโรดิเกรสเนี่ย

นะครับตรงกันข้ามถ้าโดนหมัดของเจ้าแหลม
มีสิทธิ์ร่วงได้ครับส่วนเรื่องอายุที่หลายคนมองว่าเจ้าแหลม
เนี่ยสามสิบห้าปีแล้วจะไหวหรือเปล่านะครับ
ยังแจ๋วเลิกห่วงได้เลยนะครับไปดูสถิติการชกกันหน่อยนะครับ
แล้วก็ชนะน็อกถึงสิบหนด้วยกันนะครับชนะคะแนนไปห้าหน
ก่อนหน้านี้เนี่ยชกมาชนะมาสิบสี่แมทเนี่ยเป็นการชก เพียงแค่สิบยกเท่านั้นนะครับ
ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการชกสิบสองยกนะครับ

ไทยรัฐทีวีให้คุณได้เชียร์วาระแห่งชาติกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ชกขวัญใจชาวไทยกลับมาทวงเข็มขัดแชมป์โลกอีกครั้งครับ
กับเจสซี่โรดิเกรสถ่ายท่อสดครับ
เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ เก้าโมงครึ่งนะครับ
จากเทคพอร์ตอารีน่าเมืองซานอันโตนิโอรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาครับ
ติดตามรับชมครับหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ
ทางออนไลน์ที่ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐสปอร์ต แล้วก็ ยูทูบ ของไทยรัฐนะครับ